แม่อะไรใจร้ายจัง เอาลูกมาทิ้งค่ะเป็นทารกนะคะทำไมคะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วมีคนไปเจอและจุดที่ทิ้งเนี่ย
เป็นข้างถุงดำซึ่งมันเป็นถุงขยะ
สิ่งที่พันตัวน้องมีเพียงผ้าขนหนูสีขาวเท่านั้นเอง
และน้องร้องไห้กระจองงอแงนี่นะคะตำรวจสภสำโรงใต้
จังหวัดสมุทรปราการค่ะได้รับแจ้งเหตุลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
จุดนี้คือซอยวัดสำรงเหนืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จุดเกิดเหตุเป็นทางขึ้นห้องเช่าไม่มีเลขที่ค่ะ
ทารกน้อยถูกทิ้งอยู่ข้างถุงขยะสีดำห่อด้วยผ้าขนหนูสีขาว
และที่ตัวยังมีสายสดือติดอยู่เลยนะคะ
ไปสอบถามคนเจอคนแรกนะคะชื่อว่านายชัยนรงค์มงคลเคราค่ะ
เล่าให้ฟังว่าตัวเองอยู่ห้องเช่าตรงนี้แหละ

เสียงมาจากไหนเดินตามเสียงไปค่ะ
ไปเจอทารกน้อย

รีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
พอตำรวจลงพื้นที่ปุ๊บ
ก็พยายามเก็บหลักฐาน
เพื่อที่จะตามหาแม่รายนี้นะคะ

ไม่พบผู้ต้องสงสัย

ทีนี้ก็ต้องไปสอบถามอสมนะคะ
เพราะว่าอสมก็คืออาสาสมัคร

ใครคลอดแล้วเนี่ยนะคะไปถาม

เท่าที่ดูชาวบ้านในพื้นที่นี้นะ
แต่ละมีเหมือนกันคนท้องเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วคาดเดาได้ว่า

น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่นะคะ

ฝากไปถึงแม่ของเด็กให้กลับมารับลูก
เนื่องจากน้องน่ารัก

น้องน่ารักแข็งแรงสมบูรณ์

เด็กกำพร้าค่ะอย่างไรก็ตามตอนนี้นะคะ

เด็กคนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ